เรื่องราวความรักเรื่องนี้ที่โด่งดังในช่วงค่ำคืน
หนุ่มใหญ่สายเปย์วัยห้าสิบเก้าพี่ธนสิทธิ์หรือว่าทางข่าวเราเรียกเขาว่าลุงนะคะ
กับหญิงสาววัยยี่สิบเจ็ดปีค่ะที่ลุงเนี่ยบอกว่าโอ้โหทุ่มเททุกอย่างอยากได้อะไรให้หมด
ซื้อรถให้ซื้อทองให้กะจะแต่งงานด้วยแต่หญิงสาวคนนี้เทลุงเฉยเลย
เริ่มต้นเป็นข่าวก็คือไปเห็นภาพลุงกระโดดเกาะหน้ารถนั่นแหละ
แล้วเกาะแน่นมากเพื่อที่จะคุยกับหญิงสาวคนนี้

อันนี้คลิปนี้เป็นจุดเริ่มต้นของข่าวนี้เป็นจุดเริ่มต้นของข่าวนี้
อยู่กับเรานะคะเพราะเหมือนว่าเขาตกลงกันได้นะ
ตกลงแล้วเหรอ เหมือนเขาตกลงกันได้
แล้วเราไปคุยมาให้หมดเลยอดีตภรรยาของลุง
เคยอยู่กินกันมาสามสิบปีมีลูกด้วยกันสองคน
ผู้หญิงคนใหม่ของลุงที่เมื่อวานทีมข่าวของเราไปคุยด้วย
มีผู้หญิงโทรมาบอกเป็นผู้หญิงอายุ๒๐
เขามาปลอบใจลุงแต่ขอลุงสองร้อย

เราไปคุยมาให้หมดในทุกมุมค่ะ

อยากให้คุณผู้ชมดูว่าเขาจะจบยังไง
แต่มาดูข้อความข้อมูลจากมุมของคุณลุงก่อนนะคะ
พี่ธนสิทธิ์นะคะนักข่าวของเราบอกว่าอย่าเรียกแกว่าลุงเลย

เสียชัดหน่อกล้วยขายหน่อกล้วยไงค่ะ

ใช่ค่ะไม่เรียกลุงแล้วนะคะขออภัยนะคะเสียชัดค่ะ
แต่ว่าแต่ละร้านขายหน่อกล้วยของแกของพี่ธนสิทธิ์เขาก็ชื่อร้านเสียชัดนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วห้องที่เป็นสีชมพูแบบนี้
ก็เตรียมจะอยู่กับหญิงสาววัยยี่สิบเจ็ดคนนี้ไงคะ
เธอชอบสีชมพูทุกอย่างเลยเป็นสีชมพูหมด

สีชมพูผ่าหงผ่าห่มกำแพงสีชมพูหมดเลยนะคะ
เสียชัดหรือพี่ธนสิทธิ์บอกว่า คือทุ่มเทให้ทุกอย่างจริงๆ
รถกระบะของผมเนี่ยไปเข้าไฟแนนซ์ได้ เงินสดมาแสนเจ็ด ครับ
ไปซื้อรถให้เป็นของมั่นกับฝ่ายหญิงให้ทองไปอีกบาทนึง
แต่สุดท้ายฝ่ายหญิงโอ้โหบ่ายเบี่ยงไม่ยอมแต่งงาน
แล้วดันมาบอกว่าอยากจะเลิกซะงั้นเนี่ยสิ่งของที่เคยให้ไป
ทีนี้ค่ะพอเป็นข่าวดังเนี่ยหลากหลายความเห็นนะคะ

ทางเพจไทยรัฐนิวโชว์หรือว่าทางไลน์ขึ้นหน้าจอไทยรัฐทีวีก็ได้
บ้างก็บอกว่าเห็นใจพี่ธนสิทธิ์ เขารักของเขาอะ อืม
ก็เขารักมากอะก็เห็นใจถึงขั้นเกาะรถแบบแน่นเลยอะไม่ยอมปล่อย
แค่ขอคุยกับผู้หญิงคนนี้ขอเคลียร์กัน
ก็บอกว่าเอ๊ะแล้วคุณพี่ธนสิทธิ์ร่ำรวยมาจากไหนเหรอ
ทำไมยอมจ่ายเงินจ่ายทองสายเปย์ให้กับหญิงสาวเนาะ

ก่อนหน้านี้อยู่ด้วยกันเนี่ยที่คบหากันเนี่ยให้เดือนละสองหมื่นนะ

เงินที่ไปให้ฝ่ายหญิงเดือนละสองหมื่นกว่าบาทเนี่ยนะ
ก็เพราะรักไงให้ด้วยความรักล้วน
หวังจะสร้างชีวิตคู่ด้วยกันในบ้านปลาย
ทุกวันนี้ก็ตั้งใจทำงานเก็บเงินเพราะผู้หญิงคนนี้คนเดียวเลยนะ
ที่ผมมีพลังใจพลังกายในการทำงานเก็บเงินเพราะเธอคนเดียว
จะได้มีเงินไปให้หญิงสาวที่เรารัก
ใช่ไง มีแรงทำงานมีแบบกำลังใจทำงาน เดือนละสองหมื่น
รถของเธอเนี่ยซื้อสดแต่เราเอารถเราไปเข้าไฟแนนซ์
ใช่เอารถกระบะตัวเองไปเข้าไฟแนนซ์ได้เงินมาแสนเจ็ดให้ผู้หญิงอะค่ะ
ส่วนรายได้ถามว่าพี่ธนสิทธิ์แล้วรายได้ดีขนาดไหนล่ะคะ

พี่ธนสิทธิ์บอกว่าถ้าก่อนโควิดเนี่ยค่ะ
ขายได้วันละประมาณ สองพันห้าร้อยถึงสามพัน บาท
เคยวันหนึ่งได้ตั้งเก้าพัน

เดือนหนึ่งก็เก้าหมื่นได้นะคะก่อนโควิดนะคะ
แต่พอช่วงโควิดรายได้มันก็หดหายไง
วันหนึ่งก็ได้พันสองบ้างพันห้าบ้างแต่เดือนหนึ่งก็สี่ห้าหมื่นนะ

เยอะนะคะถามว่าหุยพี่ก็เงินเยอะนะในแต่ละเดือนอะ
แต่พี่ธนสิทธิ์หรือเสียชัดบอกว่า
พี่ก็ให้ฝ่ายหญิงเขาตลอดเลย
เหลือเท่าไหร่พี่โอนให้หมดเลยก็พี่รักเขาไง

เขาใช้คำว่ารักหมดหัวใจไปแล้วอะ

ที่เมื่อวานนี้มีคนโทรมาบอกว่า
ตลอดเวลาที่ฝ่ายหญิงคบหากับเขาเนี่ย
ปีกว่าเนี่ยฝ่ายหญิงเขามีผู้ชายคนอื่นอยู่แล้ว
คือเหมือนกับมีสามีอยู่แล้วด้วยซ้ำ ครับ
พอรู้เรื่องนี้หัวใจพี่สลาย
มันหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต
ตอนนี้กลับมาที่ห้องหอห้องนอนสีชมพู

เพราะว่าฝ่ายหญิงเอ่ยปากบอกว่าอยากได้ชอบสีชมพู
หันไปเห็นเครื่องสำอางของฝ่ายหญิง
ที่ทิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้าน้ำตามันจะไหล
แต่อยากจะขอพักใจเอาไว้ชั่วคราว

พี่ยังหยิบยังจับดูอยู่เลยเพราะคิดถึง

เอาปัดแก้ม อีกอัน ใช่ใช่ แปรงปัดแก้ม

อาจจะเป็นครีมหรือเป็นอะไรสักอย่างอะเนาะ

อ้าวก็พี่ธนสิทธิ์ก็เจ้าชู้หรือเปล่า เออ

ยังมีผู้หญิงโทรมาเฉยเลย พี่ธนสิทธิ์บอกว่าก็ยอมรับแหละ ครับ
ก็มีสาวมาทักมาคุยตลอด

เพราะรักแฟนสาวคนนี้มากจริง

เงินที่เคยจ่ายให้ฝ่ายหญิงไปเกือบครึ่งล้านเนี่ย
ก็อยากจะเอามาสร้างบ้านสวยซื้อรถดี

ตอนนี้บ้านพี่ธนสิทธิ์หลังคายังเป็นสังกษี
แล้วเป็นแบบมีรูรั่วอยู่เลยนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือ

เนี่ยหลังคาพี่เขายังเป็นแบบนี้
คือนักข่าวของเราไปถามเพราะเห็นภาพนี้เมื่อวาน

ทำไมไม่เอาเงินที่จะไปให้ฝ่ายหญิงมาซ่อมหลังคา

เอาเงินไปซื้อรถให้ตัวเองใช้ดีกว่าไหมอะ คือเรา

เพราะว่าพี่เขาให้ด้วยความเสน่หา

คือเงินมันไม่แบ่งมาส่วนหนึ่งมาซ่อมบ้านตัวเอง

ถ้าเขาเอาเงินทุกทั้งหมดเลยที่ให้ไป

ป่านนี้เขาโอ้โหบ้านบ้านคงจะไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหม

แต่พี่เขาบอกว่าก็ผมรักของผม
ก็รักจริงเอาฟังเสียงพี่เขาหน่อยดีกว่า
ตั้งแต่ที่ว่าเขาว่า ให้ซื้อรถเก๋งใช่ไหม เป็นของ

แล้วก็ ทำห้องทำห้อง เขาเขาบอกว่าเขาพูดกับเราว่าเราจะผูกแขนกัน
ก็ตกลงเขาไม่ทำตาม

พอมาเมื่อคืนนี้ได้ยินได้ยินเพื่อนอะเพื่อนเขาคู่ปรับเขาอะ

พี่เขาบอกมานะพี่
พี่รู้ไหมว่าเขาหลอก
ตอนนี้เขายังอยู่กับผัวเดิมเขาอยู่
เนี่ยถึงถึงถึงไปวันนี้ถึงปลงหมดแล้ว
มาได้ยินจากคนสองคนสามคน
จากเหมือนเหมือนก็จาก

ใช่เขาบอกว่าช่วงที่กลับมากักโควิด
พี่รู้ไหมปะหรือเปล่าว่าเขาแยกกัน
เขาแยกกันแล้วก็มากักตัวที่บ้าน
แล้วแล้วเราเราก็เราก็เป็นคนส่งเงินให้ช่วงกักอะ

เพราะว่าเราใช้เงินให้เขาหมดแล้ว

ต้องทำงานทุกวันคือเราเราต้องต้องตั้งสติก่อน
ตั้งสติก่อนยังจะไปมีใครจะเลือกอะไรนี่มันเออ
มันกลัวโดนอะเรื่องที่รถว่าจะจะคืนให้ อ่าจะคืนให้

ทีนี้พี่ธนสิทธิ์ก็บอกว่า
ขอฝากเพลงอีกเพลงหนึ่งได้ไหม
เมื่อวานฝากไปแล้วเพลงนึง
วันนี้ขออีกเพลงหนึ่ง

ไม่รักไม่ว่าของธนงศักดิ์พักดีเทวา
เพลงนี้มันตรงกับหัวใจพี่มากที่สุดเลยตอนนี้
ขอฝากไปถึงฝ่ายหญิงที่ไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป
จะรักชอบมอบผู้ใด จะเป็นของใครเมื่อไรไม่ห่วงเลยที่รัก ชาตินี้พี่น้อยบุญนัก เตรียมตัวสู้คมรักสร้างกุศลรอชาติใหม่มี

นี่ก็เปิดพงเปิดเพลงคาราโอเกะให้พี่เขาร้องเลยนะ

ทีนี้ค่ะวันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็ดูรายการพี่หนุ่มกัญชัยเนาะ

ไปกับฝ่ายหญิงนะคะสองฝ่ายเลย
ทีนี้เขาบอกว่าจบดีกว่า

มันไปต่อไม่ได้แล้วฝ่ายหญิงเขาไม่กลับมาแล้ว

ทีมข่าวของเราก็เลยถามว่าเออแล้วจบยังไง

มันมีข้อตกลงก่อนจากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พี่ธนสิทธิ์ฝากย้ำถึงอดีตแฟนสาววัยยี่สิบเจ็ดคนนี้ว่า
ขอให้รักษาคำพูดนะที่ให้คำมั่นสัญญาเอาไว้
ว่ารถเก๋งสีขาวที่พี่ธนสิทธิ์ซื้อให้ด้วยเงินสด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท
บอกว่ายอมจบก็คือโอนกลับมาเป็นชื่อของพี่ธนสิทธิ์นะ
ส่วนเงินที่เหลือที่ติดไฟแนนซ์ที่ยังต้องผ่อนต่อเดี๋ยวพี่เขาจัดการเอง
ขอแค่เอารถมาคืนแล้วเลิกแล้วต่อกันไป
นี่คือสิ่งที่เขาตกลงกันไว้ว่าจะจบแบบนี้ค่ะ
ก็คือยังไงก็คงไม่สามารถกลับมาอยู่ด้วยกันได้อีกแล้วนั่นแหละ

ทุกผู้ชมครับ เดี๋ยวเรื่องของน้องผู้หญิงเนี่ย

เอาเรื่องของเสียชัดของพี่ธนสิทธิ์ก่อนนะครับ
โอ้โห คือหลังจากที่เกิดเรื่องเกิดราว

แล้วก็เอ้ามีผู้หญิงคนอื่นที่พี่เขาก็มีน้ำใจไมตรีอยู่นี่
แล้วพี่ก็เคยมีครอบครัวมาด้วย
เราก็เลยอยากรู้ว่าเอาจริงแล้วเนี่ย
พี่ธนสิทธิ์หรือว่าเสียชัดเนี่ย

วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ตามไปเจออดีตภรรยาอดีตคู่ชีวิตของพี่ธนสิทธิ์
นี่ฮะ ปัจจุบันอายุห้าสิบเก้าปีอายุเท่ากันเลยนะครับ
เคยอยู่ด้วยกันมีลูกด้วยกันสองคนนะ
ลูกคนนึงเนี่ยอายุสามสิบกว่าปีแล้วนะ
อายุมากกว่าน้องรถเก๋งสีขาวอีก

คือเคยแต่งงานกันนะครับท่านผู้ชมครับ

เท่ากับว่าเลิกกันมายี่สิบสองปีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

เราไปเจอพี่เขานะครับ
ตอนที่กำลังขี่รถพ่วง
จะเอาข้าวไปให้หมากับแมวในหมู่บ้าน
นี่เป็นจักรยานยนต์พ่วงข้างคันนี้

ตัวของเธอเองก็เพิ่งทราบข่าวของเสียชัดเนี่ย

เพราะคนในตลาดมาแซว

บอกโอ้โหตอนนี้เสียชัดเขาดังแล้วนะ

นี่เธอบอกว่าเอาเรื่องอะไรถามไปถามมา
โอ้โหเรื่องเสียชัดถูกเท
ซึ่งเธอบอกว่าเอางี้นะนาริสพี่บอกตรง
มันเป็นเรื่องของกรรมเวร

บอกว่าตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
เสียชัดเขาเจ้าชู้มากมีแต่เรื่องผู้หญิง
จนพี่ต้องตัดสินใจอย่าขาดจากกัน
แม้จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาเกือบยี่สิบปี

เขาเป็นคนขยันทำมาหากิน
หาเงินเก่งแต่ทุกครั้งได้เงินมาแทบไม่ตกถึงเมีย
ส่วนใหญ่เอาไปเปย์หญิงนะ
อดีตภรรยาบอกว่าเห็นข่าวว่ามีสาวอีกหลายคนเนี่ย
ตอนนี้มาห้อมล้อมอยู่ก็ขอดีใจด้วย
แต่ในส่วนของเธอคงไม่คิดกลับไปอยู่ด้วยกันแล้วล่ะนะ
เพราะรู้ว่าตัวเองก็ตอนนี้ก็อายุเยอะแล้ว
คงจะไปสู้สาวสวยของพี่ชัดไม่ได้
แต่ก็ยังเป็นห่วงอยู่
เพราะว่าไม่ได้เกลียดอะไรกัน
นะหนำซ้ำที่ดินที่เสียชัดทำมาหากินเนี่ย
แล้วก็เพาะหน่อกล้วยขายอยู่เนี่ย
นั่นคือที่ดินของพ่อของพี่เองนะ
เป็นที่ดินของพ่อตานะครับ
นอกจากนี้อดีตภรรยายังบอกด้วยว่า
คือถ้าดูจากข่าวแล้วก็คลิปต่างแล้วเนี่ย
คิดว่าพี่ชัดเขาคงรักผู้หญิงคนนี้มาก
ถึงขั้นไล่ตามกระโดดเกาะรถไม่ปล่อยเลยนะ
นี่ฮะ แล้วเงินที่อดีตสามีเอาไปซื้อรถคันนี้เนี่ย

ที่บอกเอาไปซื้อเนี่ยเธอบอกว่าเงินเนี่ย

สี่หมื่นบาทเนี่ยคือเสียชัดเนี่ย

มายืมไปเพื่อจะเอาไปซื้อรถให้กับผู้หญิงคนนี้

มายืมเมียเก่าสี่หมื่น
เพื่อรวบรวมไปซื้อรถแสนเจ็ด
ให้กับผู้หญิงคนนี้ที่บอกว่ากำลังจะแต่งงานด้วย
ตอนนี้เหลืออีกหมื่นกว่าบาทยังใช้คืนไม่หมดนะครับ

เอาเป็นว่าตอนนี้ขอปล่อยให้เสียชัด
ใช้เวลาในการรักษาแผลใจไปก่อนนะ
ส่วนตัวพี่เองเนี่ยพี่ปล่อยวางไปแล้ว
ตอนนี้พี่บอกว่าพี่ขอรักหมารักแมวดีกว่า
ขยันแต่เขาเจ้าชู้

บอกอย่าอย่าเถอะเขาก็ไม่ยอมหย่า
ไม่อยากก็อะยกรถพลิกอัพให้ไปเลยคัน
มิซูบิชิคันสีน้ำเงินเก่าๆที่เขาวิ่งขายขาย
แล้วเขาก็ไปซื้อใหม่อีกคันนะสีขาว
เขายืมตังค์เราไปสี่หมื่น
เอาไปโปะรถคันขาวน่ะ

แล้วก็ไปออกรถให้ผู้หญิงนั่นน่ะ

นะตอนที่เขายังมีลมหายใจอยู่เนี่ย
เป็นเรื่องเรื่องผู้หญิงก็

มันต้องเข้าข่ายให้เขาด้วยความเสน่หา

ลูกเรายังสามสิบกว่าเลยถ้าจะไงก็ สวดมนต์บ้างก็แล้วกัน
ธรรมะธรรโมสภาพจิตใจจะได้ดี
อ่านี่นะฮะเราได้คุยกับพี่สาวของเสียชัดด้วยนะ
พี่สาวบอกว่าน้องชายเนี่ยเป็นคนนิสัยดีนะเอาจริงนะ
คือเป็นคนนิสัยดีนะทำมาหากินขยันขันแข็งนิสัยล่าเริง
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครมีอาชีพเพาะหน่อกล้วยขาย
ซึ่งรายได้ดีมากเพราะฉะนั้นพี่สาวบอกก็ไม่แปลกใจ
ที่จะมีผู้หญิงเข้ามาติดพันน้องชายหลายคนก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรม
รายได้เขาดีมากแต่ก็มีแต่ผู้หญิงมาชอบ

ก็เยอะเยอะเยอะนะ

เพราะเงินเขาดีไงล่ะ อืม อ่าเงินเขาดี เขาก็ เขาแบบเขา
ตากันรักแล้วใครชอบใจเขา

แต่เขาไม่ได้ว่าอยู่กินกันเลยนะ ครับ
แล้วก็มาพบผู้หญิงคนนี้เขาก็แบบว่า
สงสารคนแล้วทางบ้านเขาก็จนผู้หญิงคนนี้นะไม่มีอะไรนะ

แล้วก็ไปเห็นแล้ว ยายหรือย่าของผู้หญิงคนนี้เขาก็นอนติดเตียงอยู่

อันนี้ก็ส่งเสียให้อะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่า
แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ให้ความหวังเขานะครับ
ว่าจะอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทุ่มเทให้ทุกอย่าง

อืมเพื่อให้คุณผู้ชมได้ข้อมูลที่ครบถ้วนรอบด้านนะคะ
จะได้รู้ว่าเรื่องนี้มันก็จบลงอะไรยังไงนะ

ทีมข่าวของเราตามหาจนเจอคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ
เมื่อวานนี้ที่ทีมข่าวของเราไปคุยกับพี่ธนสิทธิ

ไปสัมภาษณ์ระหว่างคุยคุยกันอยู่สัมภาษณ์กันอยู่
โทรศัพท์ของพี่ดังอันนี้คือภาพเมื่อวานนะโทรศัพท์ดัง

นาริสก็เลยถามว่าใครโทรมาพี่ธนสิทธิ์บอกว่าอ๋อก็คือผู้หญิงที่พี่คุยด้วย
ผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบสองแต่เพิ่งเริ่มคุยนะผู้หญิงคนนี้เข้ามาปลอบใจพี่

แต่ตอนที่คุยเนี่ยผู้หญิงเสียงปลายสายนะคะเขาพูดว่าขอสองร้อย

คุณผู้ชมเรื่องนี้มันพีคมากอยู่กับเรานะ

อยู่กับเรานะพีคจริงประเด็นนี้เพราะว่าทีมข่าวของเราไปเจอนะคะ
เจอผู้หญิงคนนี้ที่โทรหาพี่ธนสิทธิ์นะคะ
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวฟังเสียงนิดนึงเพราะตอนขอเงิน
สองร้อยเนี่ยเขาพูดว่ายังไงเรามีเสียงนิดนึงใช่ไหมคะ

รู้ไหมเนี่ย พี่จะออกมาทำไม พี่ โอนมาให้หนูเดี๋ยวจะจบหนูจะได้คิดเลยไปเลย อ๋อ อืม เธอจะเอาเท่าไหร่สองร้อย อะจะโอนให้หนูเท่าไหร่ เอา ก็

พี่บอกสองร้อยก็ถามว่าเท่าไหร่อีกอะ เออสองร้อยก็ได้แต่ไปเดินตลาดไหนด้วย มันจะพอไหมนะหืม คิดว่าหนูพอปะล่ะ ให้สองร้อยหนูก็เอา

ธนสิทธิ์ยืนยันว่าเป็นเด็กของพี่เขา
อายุยี่สิบสองที่ชอบพอกัน

พอทีมข่าวของเราได้เจอผู้หญิงคนนี้ได้คุยกับผู้หญิงคนนี้

เอาเหรอฮะ อ่า มันคนละเรื่องเลยค่ะผู้ หญิงคนนี้บอกว่า
หนูโทรมาทวงเงินค่าหวย
ลุงเขาค้างเงินค่าหวยหนูอยู่

นับถือลุงเป็นแบบโอ้โหคนรุ่นพ่อรุ่นลุงอะ
แต่ยอมรับว่าเดือนก่อนลุงมาหาที่บ้าน
มายืนรอหน้าบ้านตั้งสามสี่ครั้ง

ใช่ค่ะโอ้โหลองฟังเสียงเธอนะคะ

ที่พูดแบบนั้นนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ให้เงินยาก คือต้องต้องทวงอะ อืม คือเรามาทวงอะไรเขาค่าอะไร อืมเอาเขาเขา อืม เป็นเพราะทวงยาก เขา เขาติดสองงวดแล้ว เขาติดสองใช่เพราะว่าเขาอะ แบบยังไงอะคือเขาชอบเราแต่เราไม่ชอบเขาอะ เขาบอกว่าเขาคบกับเราได้ไม่นานหลังจากนั้น ไม่ใช่เลยเราไม่ชอบสไตล์นี้เลย คือเขามีคนรักของเขาอยู่แล้ว อืม
เขาเคยพูดว่าแบบเขาชอบคนนี้หลงคนนี้
เพราะว่าแบบเออเนี่ยพี่โดนโกงมาเยอะอย่างนั้นอย่างนี้
เราไม่ชอบคือเรารู้จักเหมือนญาติกันอะ

เท่าที่เขาเคยให้ให้เอามาดูนะ
ดูในแชทเนี่ยคือเขามีคนชอบเยอะ

ก็มีสาวไปทักแกเยอะเหมือนกัน

พี่แกก็เป็นพวกทุ่มสุดตัว

ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะ

ข่าวสารที่ท่านติดตามกับเราเนี่ย
คือชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครจริง

ดูหนังดูละครยังต้องเอาไปสอนลูกสอนหลานเอาไปสอนใจตัวเอง
นี่คือชีวิตที่มันเกิดขึ้นจริงนะฮะ

ท่านก็เอาไปปรับใช้เป็นอุทาหรณ์กันก็แล้วกันนะ

ที่เราไปบ้านของพี่ธนสิทธิ์เนี่ยนี่นี่คือภาพเมื่อวันก่อนที่ไปเจรจากันอยู่ตรงถนนนะนะ
ส่วนนี้คือบ้านนะฮะที่นฤทธบุญนิ่มไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็จะเห็นว่าสิ่งต่างเขาก็ทำเพื่อแฟนสาววัยยี่สิบเจ็ดปีของเขาแบบเยอะแยะไปหมด

สีชมพูที่ฝ่ายหญิงชอบเนี่ยทุกอย่างสีชมพูหมด
ขันยังสีชมพู อาจจะหาชมพูมากไม่ได้ก็ออกจะแดงเหมือนสีชมพู
กำพงกำแพงนี่ ผ้าปูอะไรต่างนานาเนี่ย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ที่บ้านนี่ฮะผ้าบงผ้าใบผ้าอะไรก็แล้วแต่
เอาให้มันเป็นสีชมพูให้หมดนะ
คือในห้องนอนฝาผนังก็สีชมพูผ้าห่มผ้าม่านหมอน
ติดแอร์ด้วยนะ ติดแอร์ด้วยนะ นี่ฮะ ห้องน้ำเมื่อกี้ก็ดูไปแล้ว
ขันน้ำขวดยาสะผมผ้ายางรถจักรยานยนต์ไม้กวาดมือจับประตู
อะไรที่มันชมพูได้ชมพูมันให้หมดนี่ฮะแล้วก็เป็นสีที่ฝ่ายหญิงชอบ
เป็นสีของความรักพี่ชัดบอกพี่ทำทุกอย่างให้ตัวเขาพอใจ
เพราะว่ารักเขามากในตอนนั้น
ในตอนนี้ก็คอนเวิร์สแยกย้ายกันแล้วก็ไม่รู้จะยังไงต่อ
กวาดนี่ก็ต้องหาสีใหม่ไหม ให้มันไม่เป็นไรก็อยู่ได้สีชมพู
อยู่คนเดียวได้นะคะหรือว่าจะมีใครมาอยู่คนอื่นเราก็ไม่รู้นะ
ก็ทิ้งเป็นสีชมพูไว้แบบนี้แหละสีแห่งความรักแต่ไม่เป็นไร
สรุปจบแบบนี้นะคะทางฝ่ายหญิงค่ะหญิงสาววัยยี่สิบสองคนนี้
ยี่สิบเจ็ดคนนี้นะคะขออภัยเธอบอกว่าเธอขอยืนยันอีกทีนึงว่า
เธอไม่ได้หลอกพี่ธนสิทธิ์นะเธอไม่ได้หลอกจริงค่ะ
ตั้งใจจะสร้างครอบครัวด้วยกันจริงค่ะถึงแม้อายุจะต่างกันมากก็ตาม
พี่ธนสิทธิ์อายุห้าสิบเก้าเธออายุยี่สิบ
ลูกสาวของพี่ธนสิทธิ์กับอดีตภรรยาเนี่ยอายุสามสิบนะอายุมากกว่าเธออีกนะคะ
บอกว่าก็เข้าใจว่าอายุมันต่างกันมาก
แต่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนใจดีมากจริงแล้วก็ทำเพื่อเธอเยอะมากจริง
แต่ที่เธอต้องขอเลิกเพราะว่าแสดงความเป็นเจ้าของมากเกินไป
ไปไหนก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ขู่เธอทุกอย่างเลย

ขอบคุณทุกอย่างที่ผ่านมาที่ทำให้รู้สึกดีต่อกัน
แต่ตอนนี้คือไปต่อไม่ได้ก็ขอโทษ
ยืนยันว่าที่มีคนไปบอกว่าเธอคบผู้ชายอีกคนนึง
ระหว่างที่คบกับพี่ธนสิทธิ์เธอยืนยันว่าไม่มีนะคะ

ก่อนหน้านี้รักรักเขาจริงๆ

หก มันเริ่มมีอะไรที่ทำให้มันถึงจุดเปลี่ยน ขู่ฆ่า
ขู่ฆ่าเพราะว่าเนื่องด้วยเหตุผลที่ว่า
เขาบอกว่าเขาฝั่งฝั่งนู้นนะคะ
เขาพูด กับบอกว่าเขาโกรธที่ว่า

ความจริงอะถ้ามองดูอะในหลักเลยคือ ถ้าวันนั้นไม่โดนกักตัว
คงได้ผูกแขนกับเขาแล้วในณวันนี้ก็บอกเขาว่าพี่เดี๋ยวดูเลิกใหม่นะ
ของเดือนเนี้ยเดี๋ยวดูเลิกใหม่พอเราดูเลิกใหม่กันเสร็จปุ๊บ
พี่เขาก็พยายามถ้าเราไม่ไปเนี่ยเธอมาหาหน่อยสิมาหาเราหน่อย
มาหาหน่อยสิ ก็ยืนยันแหละว่าไม่ได้เลื่อนไม่ได้เลื่อนไม่ได้
ไม่ได้เลื่อนไม่ได้เลิกแต่เขาอยากให้เราไปหา
แต่ความเราติดเพื่อนไง พอเราไม่ไปหาเขาเขาเลยโกรธเรา
พอเขาโกรธเราเขาก็เลยไปขู่กับทางครอบครัวของเรา
ไม่กลับไปแล้วค่ะคือก็ต่างคนต่างอยู่เลยค่ะ
ขอโทษด้วยแล้วกันไม่ว่า อะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะเป็นยังไงอะ
ก็ขอให้สู้ๆแล้วกันเพราะก็ จะเอาตัว สู้ๆเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าฝั่งเขาก็กำลังใจของเขาเยอะแต่ฝั่งก็โดนโจมตีเยอะ อ่า
เรื่องราวความรักของทั้งคู่นะฮะ จบลงด้วยประการราชนี
สีบ้านก็พี่ชัดก็ไปเพิ่มสีอีกหน่อยหนึ่ง
ชมพูให้เป็นสีแดงเหมือนแมนยูเหมือนเสื้อที่พี่ใส่

แต่อาจจะผิดหวังอีก เพราะแมนยูปีนี้ก็แย่เหลือเกิน
ผิดหวังเรื่องความรักยังไม่พอเหรอคะยังผิดหวังเรื่องแมนยูอีกเหรอคะ
โอ้โหสามสี่นัดมาแล้วไม่ไหวเลยนะฮะ